คอนซาแฮหรือการหาบจังหันสำหรับไปถวายพระสงฆ์ที่วัด
ถือเป็นกุศลอันดีงามในการทำบุญสำหรับผู้หญิงชาวไทยภวร
ซึ่งสมัยก่อนนั้นจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สาวไทยพวนจะพากันเดินออกไปทำบุญในตอนเช้า
ซึ่งผู้หญิงจะได้รับการฝึกให้รู้จักการคอนซะแห่
จะต้องคอนให้สมดุลในขณะที่กำลังเดิน
โดยเคล็ดลับการคอนซาแฮยังขึ้นอยู่กับน้ำหนักของกับข้าวที่จะต้องพอดีเพื่อไม่ให้ซาแฮเอียง
ขณะกำลังคอนก็ต้องคอยระวังไม่ให้เอียงไปทางใดทางหนึ่ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน